คุณผู้ชมพูดถึงความประทับใจนะคะก็มีอีกหนึ่งเรื่องเนาะที่โอ้โหหลายคนฟังแล้วแบบ
ตกใจเหมือนกันนะคะเรื่องของคุณกะติ๊บชวันกรนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีคนเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะที่บอกว่าไปชื่อคล้ายกับคุณกติก
นึกว่าเป็นผู้จัดการของคุณแตงโม ใช่นะคะแต่คือดราม่าตรงนั้นเดี๋ยวเคลียร์ให้ฟังนะคะ
แต่ว่าเรื่องที่กระติบบอกเราเนี่ยค่ะคือเธอดีใจมากนะคะ
เพราะว่าเธอจะได้เป็นพิธีกรในงานร่วมอะไรของแตงโมด้วย
อันนี้คือคุณกะติ๊บนะ คุณกระติ๊บนะคะในวันที่สิบสามมีนาคมนั่นเองนะคะ
โดยกระติ๊บชวันกรนะคะบอกว่ารู้สึกดีใจค่ะที่ได้ทำหน้าที่ส่งพี่สาวนะคะ
แตงโมนิดาไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้าค่ะ
โดยทันทีที่ทีมงานติดต่อมาก็รับทันทีนะคะเพราะว่าอยากจะมีส่วนช่วยค่ะ
คือช่วยอะไรก็ได้นะคะพี่สาวที่รักเนี่ยนะคะ
กระติ๊บบอกกับเราด้วยนะคะว่าเธอได้จับไมค์ทำงานเป็นพิธีกรครั้งแรกนะคะก็
งานพี่แตงโมกับโตโน่แต่งงานเมื่อหลายปีก่อนนั่นแหละค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็มีโอกาสได้เป็นพิธีกรทั้งรายการแล้วก็อีเวนต์ต่างค่ะ
ซึ่งส่วนตัวต้องขอบคุณพี่แตงโมด้วยนะคะที่เชื่อใจเธอในวันนั้นจริงค่ะ
ส่วนเรื่องดราม่าที่เราบอกไปนะคะที่ชาวเน็ตบางรายดันเข้าใจผิดว่า
กระติ๊บคือกระติกผู้จัดการของแตงโมค่ะ
บอกว่าโอ้โหพี่ผ่านมาอาทิตย์แล้วยังมีเข้ามาด่าเธออีกนะคะ
ขนาดโพสต์ชี้แจงไปแล้วค่ะก็ยังไม่หยุดก็อาจจะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วล่ะค่ะ
เรื่องนี้ก็รู้สึกเจ็บปวดลึกๆนะคะว่าอยู่มาตั้งนานแล้ว เป็นคนอื่นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ารักเป็นจริงปะเนี่ยทำไมถึงเรียกแบบนี้
มันอาทิตย์กว่าแล้วก็ยังโดน
ไม่เลิกอีกก็เลยเสียใจเหมือนกันคุณแม่
อันไหนที่ที่แรงมากก็เคยเคยแขวนไปทีนึงนะเพราะไม่ไหวจริงมันมีอะไรที่หยาบคายเยอะมากจริง
ทุกวันนี้ก็คือปวดหัวอยากแบบหัวจะปวดเอาต้องเอายางรัดหัว
ก็ยังไงก็วอนขอทุกคนว่ามันเป็นแบบการสะกดคำเป็นเรื่องที่ใจเย็นนิดนึง
พิธีกรยาวนานมากกว่าที่จะได้มาถือไมโครโฟนตรงนี้ฉะนั้นไม่ยอมทิ้งโอกาสตรงนี้แน่นอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะคะก็มีหลายภาคส่วนด้วยกันนะคะที่ ไปร่วมงานในครั้งนี้ค่ะอืม ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ